ผมพาไปที่ริมทะเลหน่อยก็แล้วกันครับมันมีประเด็นเกิดขึ้นอีกแล้ว
ชาวเน็ตถกเถียงกันเยอะมากเลยฮะคือมีผู้ชายห่มเหลืองเดินอยู่ริมหาด
แล้วปรากฏว่าตรงนั้นเนี่ยแหม มีสาวๆเข้ามาอาบแดดอยู่ไงแล้วนุ่งน้อย อะไร
ห่มน้อยเหมาะสมไหม เชิญชมครับ เหรอ
ช็อตฟิลไหมฮะ คนที่เขาโพสต์บอกว่า

ช็อตฟิลมากเลยอะ คือเข้าใจว่าโอ้โหหาดทรายสวยขนาดนี้จะ
คือคือนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะไงคุณคิง แล้วคืออารมณ์นะอะ
ทีมงานย้อนกลับไปตอนต้นใหม่ แพลนตอนแรกเนี่ยกล้องจะค่อยๆ
ถ่ายมาจากว่าสาวใส่บิกินี่แล้วก็มีคนนอนอาบแดดนี่น่าจะเป็นทะเลไทยแหละ
สีสวยแบบนี้ผู้หญิงเดินผ่านไปออกจากเฟรมภาพปั๊บส่วนตรงนี้ฮะ
จะพระไหมล่ะ เดี๋ยวคงต้องตรวจสอบนะฮะ หรือว่าจะรอฟังคำชี้แจงก็เดี๋ยวรอดูต่อไป
ละกันบางคนเห็นคลิปนี้แล้วเอาเท่าที่เห็นจากคลิปก่อนนะคนที่โพสต์เนี่ยแล้วก็
เพจเนี่ยเขาบอกว่าใส่สบงและทรงพักผ่อน
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะหรือว่าถ้าท่านเป็นพระจริง
ท่านอาจจะกำลังฝึกจิต
คือตัดกิเลสไงเออ
ไม่มองหนอสังขารเป็นสิ่งไม่เที่ยงหนอหรือเปล่าหรืออย่างไร
ก็ถือว่าเป็นคนมองโลกในแง่ดีก็ดีนะ
ไม่รู้คนก็ตีความไปได้หลายอย่างนะฮะ
หรือตรงนั้นอาจจะใกล้วัดแล้วก็อาจจะมีกิจนิมนต์อะไรต่าง

อ้าว ยังคงต้องรอติดตามคำชี้แจงและความคืบหน้า
เพราะว่าเราเห็นแค่นิดเดียวเองไงของคลิปอะถูกไหมฮะอย่าเพิ่งรีบตัดสินก็แล้วกันรอติดตามกันต่อครับ